ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายค่ะ
นาธิบดีพม่าแถลงว่านางองซานซูจี
ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ได้เข้าหารือเรื่องการถ่ายโอนอำนาจกับนายเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่าเป็นครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เสร็จสิ้น
ทั้งคู่ใช้เวลาหารือนาน สี่สิบห้า นาที
ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารและโฆษกประธานาธิบดีพม่า
ระบุว่านางซูจีได้กล่าวขอบคุณนายเต็งเส่ง
ที่จัดการเลือกตั้งด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม
ก่อนจะหารือเรื่องการถ่ายโอนอำนาจตามความต้องการของประชาชน
โดยที่นางซูจีไม่ได้หยิบยกเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาพูดคุยกับนายเต็งเส่งแต่อย่างใด
ซึ่งนอกจากการหารือกับนายเต็งเส่งแล้วนะคะ
วันนี้นางซูจียังได้เข้าพบกับพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่า
ในประเด็นการถ่ายโอนอำนาจด้วยเช่นเดียวกัน
ทั้งคู่ใช้เวลาหารือนานหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะออกมาแถลงว่า
และยินดีที่ทำให้ประเทศชาติสงบสุขภายใต้กฎหมาย
เพื่อความสามัคคีและการพัฒนาประเทศ
นับเป็นความคืบหน้าล่าสุดค่ะภายใต้ความพยายามของนางซูจี
ที่ต้องการเตรียมความพร้อมก่อนที่ลูกพักของเธอ
จะเริ่มทำหน้าที่ในฐานะรัฐบาลชุดใหม่ในเดือนเมษายนปีหน้า
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนางซูจีได้เข้าพบ
พลเอกฉวยมานประธานสภาผู้แทนราษฎรพม่าแล้ว
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน และนัดประชุมลูกพัก
เพื่อทำความเข้าใจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ